ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูผู้หญิงคนนึงค่ะ
เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นภาพเธอถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วคนที่ทำร้ายร่างกายเธอไม่ใช่ใครที่ไหน

มีคนอื่นแล้วก็ทำร้ายเธอแต่เธอบอกว่าคราวนี้เธอทนไม่ไหวแล้ว
ทำร้ายมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ครั้งนี้มันหนักมากอะ ครับ
จมูกหักกระดูกหน้าร้าวตามหน้าตามตัวเนี่ย
เห็นในภาพเนี่ยนี่เราต้องทำเป็นสีดำเบลอไว้นะคะ
จริงจริงเป็นเลือดแบบหน้าบวมอะค่ะอืม
บอกว่าจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่ไหวแล้วค่ะ
โพสต์เอาไว้เลยนะคะว่าเหยื่อของยาเสพติด
เกิดเป็นผู้หญิงต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอ
วันวันไม่คิดแต่จะทำมาหากินอะไรรับผิดชอบลูกครอบครัว
พึ่งพาอาศัยอะไรก็ไม่ได้ความดีก็ไม่มีให้จดจำ
หาเงินมาได้ก็จ้องแต่จะซื้อยามาเสพไม่ช่วยรับผิดชอบอะไร
นอกจากเรื่องของตัวเองและกล่าวหาว่าเธอมีคนอื่น
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะฟ้องหมินประมาทเพราะเธอไม่เคยมีใคร
ถ้าเป็นอะไรไปลูกจะอยู่กันยังไงเรื่องเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์
ที่ไม่ลงเพราะคนในครอบครัวของฝั่งผู้ชายดีพอกันทีความดีรักแท้มีจริง
แต่ใช้ผิดที่ผิดคนก็ไม่เกิดผล
เธอโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ภาพเนี่ยสภาพเธอเป็นแบบเนี้ย
วันนี้นะคะเธอก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสิงห์บุรี
แจ้งความเอาผิดกับสามีแล้วนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าแต่งงาน
อยู่กินกับสามีมาสี่ปี มีลูกด้วยกันสองคน
ติดยาเสพติดค่ะเสพทีไรก็จะร้อนคลุ้มคลั่ง
กล่าวหาว่าเธอมีชู้บ้างล่ะเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอบ้างล่ะ
ครั้งที่ผ่านผ่านมาไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ แต่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหมันหนักมากเธอเจ็บสาหัสจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ครับ ตำรวจก็เลยนำตัวสามีของเธอไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าก็ม่วงอะค่ะมีสารเสพติดอะนะ
ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมขังอยู่
เธอก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีสามีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
และข้อหาพยายามฆ่าเพิ่มนะคะ เขาเสพยาค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่ามีอาการหลอน
มีมีชู้หรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีตอนปีห้าเก้าครั้งหนึ่งแล้วก็ ไปขอให้แบบว่าจะปรับปรุงตัวแล้วก็มา ตั้งหลังจากนั้นก็ดีๆหายหายอะค่ะแล้วก็มาครั้งเนี้ยที่หนัก เข้าโรงพยาบาล
แม่ของผู้เสียหายก็บอกว่าพอรู้ว่าลูกสาวถูกทำร้ายหนักขนาดนี้ตกใจมากนะคะ
รีบไปโรงพยาบาลพอเห็นอาการของลูกสาวโอ้โหนี่คือปางตายอะค่ะ
โชคดีตอนเกิดเรื่องพ่อของลูกเขยมาห้ามเอาไว้
ไม่งั้นลูกสาวคงตายไปแล้วลูกสาวอยู่ในสภาพหน้าเนี่ยโอ้โหเลือดโชคนะคะ
แม่บอกแม่รับไม่ได้จริงไม่รู้มาก่อนเลยว่าลูกสาวถูกสามีทำร้ายร่างกายแบบนี้
เพราะลูกไม่ยอมบอกลูกไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยตอนนี้บอกว่าตอนท้องก็ไม่เว้นตอนท้องก็ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ปกติลูกเขยก็เป็นคนอารมณ์รุนแรงค่ะไม่ค่อยยอมคน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายภรรยาของตัวเอง
คุณแม่บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เขาทำร้ายแบบเลือดเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบเรารับไม่ได้อะ
สภาพลูกเราเหมือนคนเหมือนตายแล้วอะเหมือนตาย เรารับไม่ได้ไง
เขาทำร้ายลูกลูกเราแต่เราไม่รู้เพิ่งลูกเพิ่งจะมาพูดว่า
เขาทำร้ายตั้งแต่ลูกสาวเนี่ยท้องลูกเขาเนี่ยก็ทำร้ายมาตลอด
แต่คือไม่รุนแรงบีบคอมั่งอะไรมั่งก็ไม่รุนแรงมีนี่เนี่ยมีอยู่สองครั้งที่แบบเกือบตายปานตายเนี่ย
อยู่สองครั้งค่ะเอาให้ถึงที่สุด
ซึ่งทางตำรวจตำรวจภูทรเมืองสิงห์บุรีบอกว่าจะดำเนินคดีตัวสามีคนนี้เพิ่มเติมนะคะ
คือตอนนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดถูกคุมขังอยู่
ก็จะดำเนินคดีเพิ่มข้อหาทำร้ายร่างกายส่วนอีกหนึ่งข้อหาพยายามฆ่าอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ตอนนี้นะคะ ครับ